สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะสภาพอากาศในประเทศไทยของเราอุณหภูมิลดต่ำฮวบค่ะยอดดอยยอดภูบริเวณภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยมีน้ำค้างแข็งเกาะด้วยเพราะฉะนั้นในระยะนี้พี่น้องเกษตรกรต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีค่ะและอย่าลืมดูแลพืชผักและสัตว์เลี้ยง
ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะในระยะนี้มีหมอกหนาค่ะ
เกษตรกรต้องระวังราน้ำค้างอากาศแห้งระวังอัคคีภัย
เข้าสู่ฤดูแรงควรปลูกพืชใช้น้ำน้อยค่ะ
ใช้วัสดุคลุมดินป้องกันการระเหยของน้ำ
ภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศเย็นมีหมอกหนาในตอนเช้า
เกษตรกรคงใช้น้ำอย่างประหยัดและควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนเลี้ยงสัตว์
ภาคใต้มีฝนตลอดช่วงระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วย
คลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
เกษตรกรต้องระวังหนอนและโรคพืชจากเชื้อราค่ะ
เราได้ยินกันมาตลอดนะคะเวลาประเทศไทยเนี่ยมีลมหนาวแผ่ลงมาก็มักจะมาจากประเทศจีนใช่ไหมคะ
ล่าสุดที่ประเทศจีนเผชิญกับโคเวฟค่ะหรือว่าคลื่นความหนาวเย็นนะคุณผู้ชม
ทำให้อุณหภูมิในกรุงปักกิ่งลดฮวบติดลบ สิบเจ็ด องศาค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้ประเทศจีนยังคงต้องเผชิญกับสภาพอากาศหนาวแบบนี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้า
ซึ่งก็เป็นผลดีค่ะส่งผลให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีอากาศหนาวเย็นตามไปด้วยนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ